แล้วก็อยากจะให้ดูอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
อ้าวเนี่ยหน้าตาเป็นแบบนี้
ไอ้ถังสีเขียวเนี่ยที่ถูกวางทิ้งไว้ที่บริเวณหน้าวัดหลวงครู
อำเภอพรมคีรีจังหวัดนครศรีธรรมราช
ชาวบ้านเขาเห็นไงเขาก็เลยแจ้งไปยังเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยดูหน่อย
มันคืออะไรเหตุผลเดียวเลยกลัวว่ามันจะเป็นระเบิด
ต้องมายังจุดเกิดเหตุแบบเร่งด่วน
พอมาถึงปิดล้อมพื้นที่ก่อนป้องกันไม่ให้คนที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไป
พอทำการปิดล้อมพื้นที่นะเจ้าหน้าที่เขาก็เตรียมอุปกรณ์เพื่อเก็บกู้ระเบิด
อย่างแรกต้องทำไงนี่เห็นไหมล้อยางครอบเอาไว้
เจ้าหน้าที่ก็เตรียมความพร้อมในการเก็บกู้นะเข้าไปใกล้ๆเข้าไปใกล้ๆตรงถังปริศนา
ตรงนั้นมันมีข้อความเขียนไว้ด้วยไงว่าแจกฟรีเฮ้ย
แต่อาจจะเป็นสิ่งที่คนร้ายนั้นเขียนเอาไว้เพื่อล่อลวงคนแถวนั้น
เจ้าหน้าที่ให้เปิดออกดู เออน่าสงสัยอยู่ไง เออ
ดูซิว่าข้างในมันเป็นยังไงดูก่อนว่ามันเคลื่อนไหวไหม
หรือมีเสียงนาฬิกาหรือเปล่า เจ้าหน้าที่ค่อยๆแกะถังปริศนานี้
เอ้า ใจเต้นตุ้มตุ้มต่อมต่อมอยากรู้แล้วข้างในมันมีอะไร
เปิดออกมา คือ คือ ถังปันสุกเหรอ สังฆทาน มีเงินมีปลากระป๋อง
โอ้โหข้าวสารอาหารแห้งเพียบ แถมมิตรธนบัตรให้ด้วย อะไรอะ
ตกอกตกใจสุดท้ายที่ไหนได้ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นถังสังฆทาน
คือเรื่องของเรื่องน่าจะมีคนเขาตั้งใจจะเอามาให้เอามาวางเอาไว้

ผมคิดว่านะน่าจะไปเป็นถังสังขทานแหละแล้วเนี่ยในซองเนี่ยคือมีธนบัตรแบบนี้
น่าจะเอาไปทำบุญแต่สุดท้ายลืมเหรอ เอามาทิ้งไว้ข้างทาง
แบบนี้มันไม่ใช่ที่ไงคนที่เขาเห็นเขาก็ตกอกตกใจ
ยังดียังดีอะที่มันไม่ใช่ในสิ่งที่เราคิด อ้าวก็ปลอดภัยกันไปแต่เล่นเอาซะวุ่นเลยทีเดียว ค่ะ